คุณผู้ชมคงตื่นเต้นนะฮะว่าเมื่อไหร่เราจะได้ชิมน้ำแร่โซดา
บรรจุขวดแล้วก็เตรียมที่จะแจกจ่ายแล้ว
อันนี้คือผ่านขั้นตอนการกรองแล้วก็การตรวจสอบ
จากแล็บต่าง สิบสาม แล็บเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ครับบรรยากาศที่ห้วยกระเจ้าที่กาญจนบุรีเนี่ย
ก็มีการเปิดให้ชาวบ้านเขาได้ไปชิมกันเหมือนกัน

แต่เขามีข้อห้ามไว้นะไม่ใช่แบบจะเอาขวดมาลอง

ใช่ฮะแล้วก็มีการลงทะเบียนอะไรนี่ก่อนนะ

เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ไปติดตามบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ติดตามได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีครับเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อน้ำแร่โซดานะครับ
ภายในอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยคือ บ่อน้ำแร่โซดานะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ ประชาชนนะครับ
เดินทางมาทดลองชิมน้ำแร่โซดานะครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมีการเดินทางเข้าไปยังจุดที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเอาไว้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ ทำจุดคัดกรอง
เนื่องจากตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ
ก็เลยมีการให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาชิมน้ำแร่เนี่ย
ได้เข้าแถวแล้วก็ตรวจ อุณหภูมิ
แล้วก็ให้มีการสวมใส่แมสแล้วก็มีการลงทะเบียนว่ามาจากไหน
ก่อนที่จะมีการรับ แก้วกระดาษคนละหนึ่งใบนะครับ
เพื่อเดินทางเข้าไป ตักน้ำแร่โซดาเนี่ยแล้วก็ชิม
ขออภัยครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ย ให้ ชิมได้คนละหนึ่งแก้วกระดาษเท่านั้น
จะไม่สามารถให้นำขวดหรือว่า ภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ย
มาตักเพื่อนำกลับไปนะครับให้ชิมที่นี่เท่านั้น
ทีนี้เดี๋ยวผมจะพารองไป ตรงจุดที่มีการตักชิมน้ำแร่โซดากันครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยได้ได้เริ่ม เดินทางเข้าไปตักชิมกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปสอบถามจากกลุ่มประชาชนที่เขาได้ทดลองชิมกันดูว่า
รสชาติที่เขาได้มีการชิมแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วก็ทำไมถึงเดินทางมาชิมที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองถามกันดูนะครับ
สวัสดีครับพี่ครับผมถามนิดนึงเราเราได้ทดลองชิมแล้ว เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ ค่ะ

มันจะมีความเปรี้ยวๆมีความ เปรี้ยวๆซ่าๆ
ครับ มี ความ เชื่อแล้วมีเรื่องเล่าไหมครับเห็น
บอกว่ามีการชิมแล้วเนี่ยจะเหมือนกับช่วยผ่อนคลายแก้ปวดแก้เมื่อยอะไรได้

ก็คงจะเป็นแบบนั้นค่ะ

ค่ะ
กังวลไหมครับว่ากินแล้วจะไม่สะอาดหรือว่ากลัวจะ
ไม่กังวลค่ะเพราะชิมหน่อยเดียวไม่กล้าชิมเยอะ
แต่ถ้ามันต้านโควิดได้ยิ่งดีค่ะ

ค่ะ เปรี้ยวๆ ซ่าๆ อืม โอเค

ทีมข่าวเองเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยก็ได้ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะครับ
แล้วก็มีแก้วกระดาษเนี่ย
หนึ่งใบ เดี๋ยวจะไปลองชิมดูบ้างครับ
อย่างที่พี่เขาบอกว่า
ดื่มแล้วจะมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนโซดา
ผมจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับ
สิ่งที่ผม รับรู้ได้นะครับ
ก็คือ จะมีความ เปรี้ยวแล้วก็ซ่าเหมือนกับโซดานะครับ
แต่ว่าไม่ใช่โซดาที่ซ่าเหมือนเปิดจากขวดใหม่

แต่ก็คือก็คือเป็นน้ำที่สะอาด
อย่างที่เราเห็นสีมีฟองนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของการเดินทาง
ของพี่น้องประชาชนมายัง บ่อน้ำแร่โซดาแห่งนี้นะครับ
ต้องบอกว่าจุดไกลตรงนู้นนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยตามกำหนดการก็คือวันนี้เนี่ย
ทางรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ท่านจะเดินทางมายังจุดตรงนั้นนะครับ
แล้วก็จะมีการ กรองน้ำจากบ่อตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีการแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่นี่
เพื่อให้นำกลับไปทดลองดื่ม
นะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งสัญญาณกลับไปยังสถานีครับ
ผมณัฐพงศ์ เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ

นี่คือบรรยากาศสดนะฮะที่ห้วยกระเจ้านะครับ
บริเวณน้ำผู้โซดานั่นเองนะฮะ